คุณผู้ชมครับติดตามกับทางไทยรัฐทีวีนะ
เรามีหลายเรื่องราวให้ติดตามนอกเหนือจากข่าวสารบ้านเมืองต่าง

ละครดีทางไทยรัฐทีวีก็มีนำเสนอนะคะคุณผู้ชม
วันนี้วันอังคารค่ะอย่าลืมนะหลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์
ติดตามได้กับละครน้ำดีของเราไผ่แดงนะคะเป็นผลงานการประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทถ่ายทอดมาเป็นบทละครโทรทัศน์แบบนี้วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่เจ็ดแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ไอ้จ้ะ
ซึ่งในแกว่นกับสมพันธ์กลางดูเหมือนจะร่วมมือกันดีนะ
แต่แล้วทั้งคู่ด้านเกิดมีปากเสียงกันอีก
เรียกว่าแทบจะกระโดดต่อยตีกันเองเลยค่ะ
แต่เหตุเนี่ยเกิดจากอะไรเหตุการณ์จะจบลงอย่างไรเข้มข้นขนาดไหน
คืนนี้เราไปหาคำตอบกันรอติดตามชมให้ได้เลยนะคะ
ในวันอังคารนี้คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ ตามไทยรัฐทีวีกันแบบยาวๆเลยนะครับ มีหลายเรื่องให้ได้ติด